คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้จะให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่ง
ความยาวประมาณสักสามสิบวินาทีนะครับ
เป็นนาทีชีวิตของผู้หญิงคนนึง
อยู่ในรถยนต์กับสามีแล้วก็ลูกสาววัยสามขวบ
จังหวะที่เธอกำลังโทรคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เพราะว่ามีผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบข้างรถเธอ
แล้วมือของผู้ชายสองคนนั้นเนี่ยถือมีดไดย่าเป็นมีดขอค่ะ
ไล่ฟันรถเธอมาตลอดทางเธอพยายามขับหนีอยู่บนถนนมิตรภาพ
แต่ชายวัยรุ่นสองคนนี้ก็พยายามไล่ฟันรถเธอพยายามด่าทอ
ลองไปดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ
ฟันรถหนูแล้วค่ะ เฮ้ยเข้าฝันแล้วค่ะ เข้าฝันแล้วค่ะ คุณตำรวจหนูอยู่ทับกวางค่ะ มาดิมา ช่วยด้วยคุณ ตำรวจพี่ ไม่ไม่ครับ
เออเนี่ยค่ะคือมันเป็นจังหวะแบบเธอพยายามโทรคุยกับตำรวจอยู่บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเธอบอกว่าแบบเนี่ยมันเอามีดมาไล่ฟันรถหนูแล้วหนูอยู่ทับกวาง
คือตำรวจก็พยายามจะถามรายละเอียดแต่เธอก็ตกใจนะคะก็เลยแบบเหมือนยังคุยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนค่ะ มีอีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะ ที่พลเมืองดีที่เขาขับรถตามมาเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ได้อะค่ะ
อีกคลิปนึงเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยค่ะว่ารถของผู้เสียหายพยายามที่จะขับหนีแล้ว
แต่ว่าวัยรุ่นสองคนนี้ค่ะก็ขี่ไล่ตามประกบตลอดเลยแล้วก็ด้วยความที่ถนนมิตรภาพอะ
รถเยอะอะค่ะ เขาก็ไม่สามารถทำความเร็วแล้วก็ซอกแซกไม่ได้เพราะมันก็อันตรายเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุอีกนะคะ ใช่ครับ
ทางฝั่งของรถมอเตอร์ไซค์ก็เลยไล่ตามทัน วันนี้เราส่งคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับ
หญิงสาวที่โทรคุยกับตำรวจที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ค่ะเธอชื่อนุ่นอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
นุ่นเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยขับรถไปทำธุระกับสามี
แล้วก็ลูกสาววัยสามขวบที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
กำลังจะขับรถกลับอยู่แล้วปรากฏว่าลูกพี่ลูกน้องเธอที่ชื่อไฟล์อะค่ะ
โทรมาหาพอดีบอกพี่นุ่นพี่นุ่น
อยากกลับบ้านที่ นครราชศรีมาจังเลย
อยากกลับบ้านที่ปากช่องอะ พี่อยู่แถวทับกวางใช่ไหม
ดีเดี๋ยวขับไปรับน้องก็ได้ทีนี้เธอรู้มาว่าไฟล์เนี่ย
อาศัยอยู่กับในลอยที่เป็นสามีซึ่งในลอยเนี่ย
ก็ขับรถไปรับไฟล์ที่บ้านเก็บเสื้อผ้าขนของขึ้นรถตามปกติ
อยู่อยู่ในลอยสามีของไฟล์เดินปรีเข้ามาเลยนะคะแล้วก็บอกจะไปไหน
แล้วกระชากไฟล์ลงจากรถค่ะ
จังหวะนั้นเธอบอกโอ้โหมันดูแล้วรุนแรงเหลือเกินท่าไม่ดีเลย
บอกสามีบอกพี่เก่งพี่เก่งสามีเธอชื่อเก่ง
พี่เก่งพี่เก่งขึ้นรถเลยแล้วไปเถอะออกออกรถเลยดีกว่า
ก็เลยขึ้นรถกันแล้วก็ขับรถออกจากบ้านของในลอย

ลอยตะโกนเรียกน้องชายเลยบอกไปเอามอเตอร์ไซค์มา
แล้วขี่ไล่ตามกันมาตั้งแต่บ้านเลยนะคะไล่ตามกันจนออกมาถนนใหญ่
ถนนมิตรภาพซึ่งจริงแล้วเธอออกมาก่อน
แต่ด้วยความที่ถนนมิตรภาพการจราจรเนี่ยรถค่อนข้างเยอะ
เตอร์ไซค์ของนายลอยก็เลยไล่ตามทันแล้วก็เนี่ยค่ะ
จังหวะที่เกิดเรื่องเนี่ยคือในลอยเนี่ยขี่ตามมาแบบกระชั้นชิดเลย
แล้วก็เอามีดไล่ฟันรถประมาณสักสี่ครั้งได้นะคะ รถของเธอเนี่ย
มีรอยบุบที่ฝากระบะด้านท้ายข้างรถฝั่งซ้าย
แล้วก็ช่วงกระบะแข็บด้านหลังฝั่งซ้ายด้วยนี่ค่ะ
สภาพร่องรอยความเสียหายนะคะหลังจากที่ในลอยฟันรถของเธอเสร็จแล้วเนี่ย
เธอก็บอกสามีบอกให้รีบขับหนีไปเลยแล้วก็สลัดรถในลอยให้หลุดให้ได้
จนกระทั่งสลัดหลุดได้จริงแล้วก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
เพราะอยากให้ตำรวจไปตามจับตัวในลอยมารับผิดชอบ
มึงพากูเข้าไปเก็บสภาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยพาเข้าไป
แต่แฟนเขาก็อยู่นะอยู่ทั้งคนตามในคลิปเลยหนูก็
ก็เห็นเขาก็นั่งยิ้มนั่งคุยกันแต่ก็ไม่เกี่ยวกับหนูกับเพื่อนหนูนะ
เพื่อนหนูเข้าไปเก็บเสื้อผ้าแล้วจู่เพื่อนหนูอะ
พอเดินออกมาห่างจากแฟนมันเสร็จมันก็แบบมันก็วิ่งขึ้นรถก่อนหนู
หนูก็งงแล้วทีนี้แฟนเขาอะขับรถออกมานั่นแหละ
ตามสองสองคนเขาอะพี่มาที่รถมาที่รถหนูอะ
แล้วเขาก็เปิดประตูแบบจะกระชากแฟนเขาลงอย่างนี้
แล้วมีลูกหนูมีเด็กน้อยอยู่ในรถ
แล้วถ้าเกิดจะผ่านจะเข้าไปกระชากคือต้องผ่านลูกหนูก่อนไงเขาทำได้ไงอะ
หนูก็เลยโมโหกระชากเขาออกปุ๊บ พอพอเขาออกปุ๊บหนูก็ขึ้นรถแล้วพวกหนูก็ขี่รถออกมา
ทีนี้ประเด็นเรื่องของเรื่องทั้งหมดดูแล้วเหมือนน่าจะมาจากไฟล์นะคะ
เพราะไฟล์โทรมาบอกนุ่นบอกว่าพี่หนูอยากกลับบ้านที่นครราชศรีมามารับหน่อย
แต่กลายเป็นว่าสามีของไฟล์ก็คือในลอยเนี่ยไม่ยอมให้ไฟล์กลับ
เราเลยไปคุยกับไฟล์ว่าไฟล์ตกลงเรื่องราวมันยังไงอะ
ทำไมอยู่อยู่สามีไฟล์ถึงไปไล่ฟันรถพี่ขนาดนั้นอะ
ไฟล์บอกว่าเธอก็คบหาอยู่กับนายลอยนี่แหละ
อยู่กันเป็นแบบสามีภรรยาอยู่กันมาปีกว่าแล้ว

ทะเลาะกันทีไรทำร้ายเธอทุกทีด่าทอเธอทุกที
เธอก็เลยบอกว่าไม่อยากอยู่แล้วอยากจะเลิก
ก็เลยบอกพี่นุ่นบอกพี่นุ่นหนูอยากกลับบ้าน
ให้พี่สาวมารับกลับบ้านแล้วก็ตั้งใจว่าจะเลิกกับนายลอยเลย

ก็เมื่อก่อนเขาก็จะเวลาทะเลาะกันก็จะตี
ทนไม่ไหวอยากจะเลิกไหม ใช่ค่ะ ทนไม่ไหวค่ะ คือเหตุผลที่ให้เพื่อนไปรับเมื่อวานเพราะทนไม่ไหวด้วยไหม อยากจะเลิกเนี่ยเหรอครับ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าคือไม่ว่าจะสาเหตุอะไร

คุณก็ขี่จักรยานยนต์ถือมีดไปไล่ฟันเขาบนถนนแบบนี้ไม่ได้ค่ะนี่ฮะ

นกหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่นะ

นี่มันถนนใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับถนนหลวงนะครับ แต่ว่าฟังลอยเขาหน่อยกันแล้วกัน ผู้
สื่อข่าวของเราก็ตามหาจนเจอนะครับทุกผู้ชมครับในลอยเนี่ยสามีของไฟล์

ข่าวของเรานะครับบอกว่านี่ผมอยู่ที่นี่ไม่หนีไปไหนทั้งนั้น
แล้วขอชี้แจงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับ แต่ก่อนจะชี้แจงเนี่ย
เดี๋ยวผมเรียกน้องผมมาด้วย น้องเขาชื่อไข่ อายุสิบแปดปีนะคนที่ขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกันเนี่ย แล้วไข่ก็ มา ค่ะ
มีดที่ผมถือไปแล้วก็จักรยานยนต์ที่ผมขี่ไปนะครับนี่มีดมีดเล่มนี้
นี่ฮะที่ขี่ไปบนถนนเนี่ยฟันเขาเข้าไปด้วยใช่ไหม
ฟันไปสี่รอบ ในคลิปนี้ได้ยินเสียงชัดเจนเลยอะ โอ้โหนี่ฮะ
มีดนี่บินเลยนี่เห็นไหมลอยกับไข่บอกกับคุณนัทพงศ์
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าอย่างนี้นะครับลอยเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
ผมวานให้ไข่น้องชายขี่จักรยานยนต์ แล้วจักรยานยนต์นี่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ ผมบอกให้น้องเนี่ยขี่รถไล่ตามรถกระบะ
ที่แฟนผมเนี่ยขึ้นไปจริงนะมันก็ตามคลิปนั่นแหละ
จุดเริ่มต้นเรื่องนี้ลอยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าสิ่งที่นุ่นกับไฟล์บอกมาเนี่ย
โกหก พูดก็พูดไม่หมด ความจริงคืออย่างนี้
เมื่อวานนี้เนี่ยอยู่ดีภรรยาของผมก็คือไฟล์
เป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่พูดไม่จาด้วย
จนกระทั่งสี่โมงเย็นอยู่อยู่รถกระบะของนุ่นนะ
ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของไฟล์เนี่ยมาจอดที่ถนนใหญ่ปากซอยเข้าบ้าน
แล้วไฟล์ก็เดินออกไปหาก่อนจะเดินกลับเข้ามาที่บ้านพร้อมกับนุ่น
มาถึงเก็บข้าวเก็บของในบ้านผมก็ถามไฟล์ว่าจะไปไหน
แล้วนี่ใครเนี่ยพาใครมานะไฟล์กับนุ่นก็ก้มหน้าก้มตาเก็บของอย่างเดียวไม่ยอมพูด
แล้วก็เดินไปที่รถ จังหวะที่ทั้งสองคนกำลังจะขึ้นรถเนี่ย
ลอยบอกว่าลอยทนไม่ไหวครับ เข้าไปถามว่าจะไปไหนกัน
นุ่นเนี่ยก็เลยด่าแล้วหยิบก้อนหินเนี่ยมาปลาใส่ผมด้วย
อันนี้ลอยเขาอ้างอย่างนี้นะค่ะหลังจากนั้นยังไปหยิบกลวยจราจรที่วางอยู่ที่ถนนเนี่ย
ตีผมด้วยทำให้ผมโมโหทั้งโมโหแล้วก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ด้วยความที่กล้องใจแล้วก็เป็นฝ่ายถูกกระทำด้วย อืม
ผมเลยเดินกลับมาที่บ้าน แล้วบอกกับไข่น้องชาย ค่ะ อ่า
บอกขี่รถไปกับพี่หน่อยอืมพี่คล่องใจเหลือเกินอยากรู้ว่านุ่นเนี่ย
จะพาไฟล์ภรรยาของผมเนี่ยไปไหน ก็ขี่รถไปไปถึงรถกระบะที่นุ่นกับไฟล์เนี่ย ค่ะ
นั่งอยู่ในรถก็พยายามขี่รถตีคู่เพื่อเรียกร้องให้หยุด
จะได้ลงมาเคลียร์กัน จังหวะที่ผมขี่ตีคู่กระบะเนี่ย
ผมเห็นคนขับรถกระบะทำท่าชะลอแล้วหยุดรถ
คงจะจัดฉากเพื่อให้นุ่นเนี่ยถ่ายคลิปเพื่อจะใส่ร้ายผม อืม
อันนี้ลอยเขาบอก ทำให้ผมเนี่ยยิ่งไม่พอใจแล้วก็ขาดสติ
ผมก็เลยเอามีดเนี่ยฟันใส่เข้าไปนี่ฮะลอยเขาบอกว่า
เขาทำไปเนี่ยก็เพราะห่วงภรรยา ถูกต้อง ห่วงไฟล์เหรอคะ
อยากตามเมียกลับบ้านเพราะตอนนี้เนี่ยไฟล์เมียเขาเนี่ย
ตั้งท้องอยู่สองเดือน
โวยวายใส่ผมเลยนู่นนี่นั่นอ่าแล้วก็ตีผม
เอาหินปลาผมไม่โดนแล้วก็เอากลวยจราจร
ฟาดผมตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็กระชากคอเสื้อผม
แล้วก็ขับรถหนีไปคนที่กระชากหรือคนที่ตีเราคือผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงครับแต่ผัวกำลังจะเดินมาแต่ผมก็เดินเข้ามาก่อน
แล้วตอนนี้เขาเมียเขามาก็ดึงคอเสื้อผมอย่างนี้
ผมก็ปัดมือออกแล้วผมก็เดินเข้ามาแล้วเขาก็ขับรถหนีออกไป
แล้วผมก็ขับตามไปครับอ่าเอาว่าเบื้องต้นตำรวจสพแก่งคอย
เขาก็ได้รับแจ้งเหตุทั้งหมดแล้วนะคะก็เดี๋ยวต้องเรียกทุกฝ่ายมาคุยกันแหละ
ไฟล์ทั้งลอยทั้งนุ่นทุกคนเอามาคุยกันให้หมดเลย
ตกลงเรื่องไหนจริงเรื่องไหนเป็นยังไงพรุ่งนี้สิบโมงเช้า
แล้วถ้าเกิดเจรจาตกลงกันไม่ได้ขึ้นสารกันไปเลยจ้ะ
โอ้โหแล้วคือถนนใหญ่ถนนมิตรภาพนี่
ถนนใหญ่จริงจริง คือขี่จักรยานยนต์อย่างนี้มันน่ากลัวมาก
ใช่ค่ะ นะดีนะคุณไม่ไม่ล้มไม่ล้มอะไรขึ้นมาเนี่ย
รถคันหลังตามมานี่เบรกไม่ทันนะฮะ อ่า อันตรายมากค่ะ